คุณผู้ชมคะคือคนเราเนี่ยอยู่ด้วยกัน
บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะจากกันไปเมื่อไหร่

เหตุการณ์ที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ค่ะลูกชาย

แล้วทุกวันตอนเช้าพ่อจะมาปลุกไปโรงเรียน
แต่เช้าวันนี้พ่อไม่มาปลุก
ลูกไปดูปรากฏว่าพ่อเสียชีวิตอยู่ในห้องเก็บเครื่องออกกำลังกาย

นี่เมื่อเช้าค่ะตำรวจสพคลองหลวง
แล้วก็มีแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ก็ไปตรวจสอบเป็นห้องพักโครงการบ้านเอื้ออาทร
กิโลเมตรที่ สามสิบสี่ ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี
ผู้ตายคือนายสายชนบุตรลบอายุสี่สิบเก้าปี
นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในห้องเก็บเครื่องออกกำลังกาย
ห้องเก็บของหมอบอกนะคะ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
และจากการสอบถามในมอสลูกชายของผู้ตาย
เนี่ยเล่าให้ฟังเนี่ยค่ะน้องมอสบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยห้าทุ่มยังเจอคุณพ่ออยู่เลย
แล้วก็เช้าวันนี้ปกติคุณพ่อจะมาปลุกผมประจำเลย
ประมาณหกโมงครึ่งให้ผมตื่นไปโรงเรียน
แต่ว่าวันนี้พ่อไม่มาปลุกผม
แล้วผมมาเจออีกทีนึงคือพ่อนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ในห้องเก็บของ
ก็เลยรีบโทรศัพท์บอกแม่ให้มาดู
แล้วพ่อมีโรคประจำตัวอยู่คือเป็นทั้งความดันเป็นทั้งไขมันนะคะ
ฟังเสียงน้องมอสลูกชายของผู้ตายหน่อยค่ะ เจอพ่อครั้งล่าสุดไหมเนี่ย เขาบ่นเขาอะไรให้เราฟังไหม บ่นว่า ทำไมอะ พ่อ ฮะ ให้ผมไปสอบนู่นสอบนี่ เขาเลยบอก ไปตามเลยเขาบอกว่า ไม่อยู่ไม่ได้นานนะ ตอนแรกหกโมงครึ่งพ่อจะมาปลุกใช่ไหมครับ ครับ
ประตูห้องนี้ปิดปิดปิดอยู่ไหมตอนนั้นปิดอยู่
เช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่ไม่เหมือนเดิม
แล้วน้องมอสก็รู้ว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจตรีวัชรพงศ์เทียนประถำ
สารวัตรสอบสวนสพคลองหลวงก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้ว
ก็ได้ให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
นำศพส่งนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ